ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่เชอรี่สอวันนิดเลย

ฮะเขาเรียกลูกอะไรไม่มีตำรานี่ลูกนี้

น้ำเงินมวยใต้ อ้าว สับศอกสั้น สวยครับโอ้ เจอศอกขวา
ทีมงานต้องสั่งเดินและต้องเปิดเกมครับลงทุนแล้วครับ

นี่ครับแข้งซ้ายเริ่มสาด
กว่าจะตีได้นี่มันต้องแต่งตัวก่อนไงเพชรพังงานพี่ปะ
โอ้โห โอ้โห ลูกนี้ โอ้โห หักแล้ว แทง
สวยเลยลูกนี้ถ้ายุบแล้วก็เฮเลยนะครับ